ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกค่ะ ทีมเมืองทองยูไนเต็ดยังคงหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่เจอนะคะ
เกมล่าสุดค่ะก็เปิดบ้านถูกสมุทรปราการซิตี้บุกมาชนะถึงถิ่นนะคะ จมอยู่อันดับสุดท้ายของตารางค่ะ
เกมนัดที่ สิบ ของฤดูกาลแล้วนะคะ เมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับสุดท้ายค่ะ เปิดบ้านต้อนรับสมุทรปราการซิตี้ทีมอันดับที่สี่
ครึ่งแรกยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ เกมในครึ่งหลังนะคะเป็นสมุทรปราการที่ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากคารานาทีที่หกสิบห้า
และหลังจากนั้นนะคะทีมเยือนก็ยังคงบุกเข้าใส่ค่ะแล้วก็มาได้ประตูที่สองนะคะในนาทีที่เจ็ดสิบห้าจากเจริญศักดิ์วงกรค่ะเข้าไปยิง
ช่วงท้ายเกมนะคะนาทีที่แปดสิบค่ะ เมืองทองต้องมาเสียประตูที่สามนะคะจากเทียพลเยาะเย้ยค่ะก็เลยทำให้แพ้ไปสามประตูต่อศูนย์นะคะเมืองทองก็เก็บเพิ่ม สมุทรปราการซิตี้ก็ เก็บเพิ่มเป็นสิบแปดคะแนนรั้งอันดับที่สี่อย่างเหนียวแน่นส่วนเมืองทองมีเจ็ดคะแนนเท่าเดิมรั้งอันดับสุดท้ายของตารางต่อไปค่ะ
ที่น่าสนใจนะคะแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะเปิดบ้านทำศึกดาร์บี้แมตช์ภาคอีสานเจอกับนครราชสีมา เอฟ ซี นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นบุรีรัมย์ที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากฟรีคิกจังหวะนี้ของเลืองซวนเชืองค่ะก็เป็นประตูแรกของมิดฟิลด์ทีมชาติเวียดนามในสีเสื้อของบุรีรัมย์ด้วยยิงเข้าไปอย่างสวยงามค่ะเช็ดเสาเข้าไป ครึ่งหลัง
เพิ่มเป็นสิบเก้าคะแนนตามหลังจากฝูงการท่า
นครราชสีมาอยู่อันดับที่หกมีสิบสี่คะแนนค่ะ
ผลการแข่งขันคู่อื่นเมื่อวานนี้นะคะมีชนบุรี เอฟ ซี ค่ะ
ก็เสมอกับตราด เอฟ ซี ไปสามประตูต่อสาม
แล้วก็เชียงรายยูเนเต็ดนะคะชนะ พี ที ที ระยองไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ